บอกว่ามีผู้หญิงถูกผีเข้าสามเดือน

คนนี้หนักกว่าอีกนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

แล้วก็จะมีเสียงแบบเหมือนเสียงแว่วอยู่ในหูว่า

ร้อนถึงหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ต้องไปช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อยแล้วนะคะ
ขอเรียกเธอว่านางสาวไอซ์นะคะ

อยู่ที่ตะกัวป่าที่จังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยว่าเธอมี อาการ เป็นยังไง นะคะ แล้วเราจะมาอยู่น้ำน้องไอ เพื่อหยังจ้าทำร้ายไอบ่จ้า แล้วแล้ว อ๋อ ไปมาพอกันกู ไม่ชอบมัน ไปพ้อกันอยู่ไสคือบ่มักกัน มันหาเรื่องกู มันมา หากูก่อน มันมาหากูที่บ้าน ไปเฮ็ดหยังนำกัน หาอยู่ไส เฮ็ดอีหยัง จ้า หาหาอยู่ไสค่ะ อยู่บ้านใดล่ะ บ้านที่อยู่นะตอนนี้บ่จ้า อ๋อแล้วแล้วไอ้ไอ้มันเอาเอาเอาพี่ไปทิ้งแม่น เออ
เนี่ยคือเขาก็พยายามจะถามเหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าผียังสิงอยู่ในร่างหรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้นางสาวไอซ์คนนี้
เหมือนกับว่าเธอบอกว่าได้ยินเสียงพูดอยู่ข้างหู
ตลอดว่าอยากกินของเส้นไหว้
คือจริงแล้วเธอก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรนะคะ

ก่อนที่จะร้องขอหมอปลา
ไปหาหมอมาก่อนโรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่น

แต่ยาก็กินเท่าไหร่มันไม่หายเธอบอกแบบนี้
มันเหมือนเดิมอาการแถมหนักขึ้น
แหลบลิ้นปลิ้นตาทำร้ายตัวเองพังข้าวของ
ก็เลยตัดสินใจว่าคงไม่ใช่อาการป่วยจิตเวทแล้วล่ะมั้ง
ไปหาหมอก่อนแล้วกินยาก่อนแล้วแล้วมันไม่หาย
ก็เลยลองไปรักษาตามความเชื่อดูบ้าง
หมอทรงหมอธรรมก็ไปหมด
หมอทรงหมอธรรมบอกเหมือนกันเลยค่ะ
ว่าผีสิงผีตาผียายไม่อยากให้เธออยู่บ้านนี้
เธอก็เลยพาทีมข่าวไปดูที่ชั้นสามเป็นห้องพระนะคะ
ที่เธอบอกว่าเธอมาสวดมนต์แล้วก็จะรู้สึกเหมือนคนมายืนดู
ล่าสุดไม่นานมานี้มีพระรูปหนึ่งมาอาสาช่วยไล่ผีออกจากร่าง
พระมาอาสาช่วยไล่ผีเธอบอก
พระก็ขึ้นไปทำพิธีที่ห้องนี้
เริ่มจากการเทแป้งใส่มือ
แต่สิ่งที่ทำต่อไปก็คือ
เธอก็ตกใจ มาขอความช่วยเหลือจากสามี

เดี๋ยวพักเรื่องพระรูปนี้ก่อน

เทแป้งใส่มือแล้วจับอวัยวะเพศจับหน้าอกเธอด้วยนะ
นี่อะไรเอามีดอะไรทิ้มเข้าไปเนี่ย
อันนี้ค้างไว้ก่อนนะคะขอค้างไว้ก่อน

หมอปลามือปราบสัมภเวษีและทีมงานไปถึงที่บ้านค่ะ
พอหมอปลาไปถึงปุ๊บนางสาวไอซ์คนนี้ร้องกรี๊ดดังเลย
แล้วหมอปลาก็เอามือไปจับที่ศีรษะของเธอเธอมือเท้าเกร็งไปหมด
อะฟังนะ

อะฟังนะ
อาการแบบน้องเนี่ยมันมันไม่ใช่ผี
แต่มันเกิดจากวิทยาศาสตร์
แสดงว่าแฟนเราเนี่ยเคยใช้วิทยาศาสตร์เยอะ

เคยคิดว่าผัวมีเมียน้อยไหม

แสดงว่าก่อนหน้าที่เราจะป่วยหูแว่วเนี่ย

หมอไม่พูดนะว่าอะไรแต่หนูต้องรู้ต้องรู้นะ

แต่มันตกค้าง

เราก็จะจินตนาการว่าเราโดนผี

สุดท้ายเราก็ต้องหมดเงินหมดทอง
หมอปลาบอกว่ากรณีนี้ค่ะ
เกิดจากยาที่นางสาวไอซ์กินเข้าไป
เพื่อรักษาตัวในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา

ก็เลยเชื่อไปว่าผีสิง

หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวพาไปรักษาที่บ้านที่เพชรบุรี

สามีของนางสาวไอซ์ค่ะนายทรงศักดิ์อายุสามสิบ
โล่งใจมากที่หมอปลามาช่วย
เพราะตัวเองก็ไม่เชื่อว่าภรรยาถูกผีเข้าตั้งแต่แรก
แต่ก็ไม่อยากขัดใจก็เลยพาไป
ทั้งหาหมอทรงหาหมอธรรมหาพระนะคะ
แม่ของนายทรงศักดิ์นางหนูแดงค่ะ
บอกว่าบ้านหลังนี้ยกให้ลูกชายและลูกสะพ้ายอยู่

ระยะหลังลูกสะพ้ายมาบอกว่าผีสิง
เธอก็ตกใจไม่อยากจะเชื่อ
เพราะอยู่บ้านนี้มาสิบกว่าปีไม่เคยเจอผี

ส่วนตัวเชื่อว่าอาการที่ลูกสะพ้ายเป็น
อาจจะเป็นผลพวงมาจากลูกสะพ้ายเคยเสพยาเสพติดหรือเปล่า บ่ บ่เสีย บ่มีเสีย

เพราะว่าลูกซ้ายนี่ก็ เล่นคือกัน
ทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องของพระ
ที่พระไปไล่ผี

สำนักสงฆ์วัดป่าหนองตะครอง
ไปถามถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์
รูปที่อ้างตัวว่าไล่ผี
จากนางสาวไอซ์ได้แล้วก็มีพฤติกรรมการไล่ผีที่มันคือการอนาจารย์
ถ้าทำแบบนั้นจริงจริง โอ้นี่ตำรวจไปด้วยเหรอฮะเนี่ย
พระอาจารย์คำผินบุญจำหรืออาจารย์อู๊ดอ่า
ยอมรับว่าใช่พระที่อยู่ในรูปที่อยู่ในคลิปนั้นจริงจริงอืม
และยอมรับว่าอนาจารย์นางสาวไอซ์เขาจริง นั่นไง
แต่เขาอ้างแบบนี้มันเป็นวิธีการรักษา วิธีการเหรอ
ตามหลักที่เคยร่ำเรียนมาไปเรียนมาจากไหนคะ
วิธีการแบบนี้บอกว่าไปเรียนมาแบบนี้ที่ไหน
เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วแต่ยอมรับว่าทำจริงอะ
เอาแป้งเทใส่มือล้วงเข้าไปที่เป้าที่หน้าอกเขา
คือพระอาจารย์ยืนยันว่ามีเวทมนต์มีมีเวทมนต์ใช่ไหมอันเนี้ย
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกพระอาจารย์มีวิชาแล้วแสดงว่าพระอาจารย์ก็ต้องยืนยัน
มันจะมีเวทมนต์ ผมช่วยคนเป็นบางครั้งบางคราว
ไม่เกี่ยวว่ามันมีคนมา มีก็ว่าว่าตามที่เขาพูดอะ
เออมันก็มีหนังสือเราก็เรียนมาอยู่เวท แล้วพระอาจารย์มีเวทมนต์จริงไหม
มันก็ต้องมีแหละไม่มีไง ถ้าอาจารย์ยืนยันว่ามีเวทมนต์เนี่ย
ถ้าเกิดไม่มีจริงพระอาจารย์อวดอุตลินะผิดนะผิดผิดวินัย
คืออย่างนี้โยมมันไม่ใช่อย่างนี้มันอย่างนี้แบบแบบคุณหมอปลาไปทำที่โน่นที่นี่นั่นแหละ
ปาราชิกนะ แต่ผมทำช่วยคนอะไม่
คือให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเสียงมันก็ดังแล้วก็ มีการเถียงกันรุนแรง
แล้วคำมันก็อาจจะแบบแรงหน่อยฟังไม่ได้เอาแค่นี้ก็แล้วกัน
ทีมข่าวของเราบอกว่าระหว่างที่คุยกันอยู่จังหวะตรงเนี้ย ครับ
คุณผู้ชมลองสังเกตอาการท่าทางของพระอาจารย์คำผินหน่อย อืม
ดูคล้ายคนเมาหรือเปล่าเพราะทีมข่าวบอกว่า
มันได้กลิ่นคล้ายกลิ่นเหล้าออกมาจากพระอาจารย์ โอ้ หึ่งเลยเหรอ
แต่เสียงก็ดู เหมือน จะเมา เมาหรือเปล่าไม่รู้นะ บางทีเราอยู่งานนั้น เรา ทำ อยู่ว่าอ๋อ ไม่รู้นะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าไม่ได้จะไปแบบปรักปรำอะไรเขานะ
แต่ทุกคนที่อยู่รอบพระอาจารย์ได้กลิ่นเหมือนกันหมดเลย
กลิ่นเหล้าอะคงจะดื่มมานั่นแหละ
ตำรวจภูทรหนองสองห้องมากับสามนายตามภาพเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะครับตำรวจก็มาด้วยเนี่ย
มาที่สำนักสงฆ์วัดป่าน้องตะครอง ตำรวจนำตัวไปเลย
อาจารย์อู๊ดพาไปสอบปากคำ
พระอาจารย์อู๊ดแสดงใบสุทธิให้ตำรวจดูว่าเป็นพระจริง
ตำรวจอยู่ระหว่างการหารือกับพระผู้ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะต้องดำเนินการกับพระอาจารย์อู๊ดแน่นอน
ถ้าเกิดมีพฤติกรรมแบบนั้นจริงไปอนาจารย์เขาจริงอะนะ

พระอาจารย์อู๊ดทุดงประจำวัดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เมื่อหลายปีก่อนค่ะ
สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระอยู่สามรูป
แล้วก็ออกไปบินทบาทที่ตลาดทุกวัน
มีลูกศิษย์คอยขี่รถจักรยานยนต์รับส่ง

บอกพอกันที หมดศรัทธากับพระรูปนี้หลังจากรู้พฤติกรรมนะคะอืม
คือความจริงเนี่ยไม่ต้องจับศึกนะพวกนี้
คือพ้นจากความเป็นพระโดยปริยายไปอยู่แล้วอาบัติปราชิกแล้วเนี่ย
ใช่ อุจริตมนุษยธรรมเนี่ย คือไปอ้างว่าอ้าวหมอปลายังไม่
คือคนที่เขาจะไปทำอย่างหมอปลาเนี่ยเขาไปช่วยคน
หรือว่าคนอื่นที่จะไปทงไปทำก็แล้วแต่เนี่ยเขาเป็นคนทั่วไป
อืมแต่นี่คุณเป็นพระแล้วเป็นพระจริงด้วย